เราเริ่มต้นนะครับข่าวสารของเราค่ำคืนวันนี้นะครับ
ด้วยเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมา
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวสี่แยกพระรามเก้านะฮะค่ะ
ถนนรัชดานะครับมีเพลิงไหม้ห้างสรรพสินค้าฟอร์จูนนะฮะ
เป็นร้านปิ้งย่าง เดี๋ยวไปดูนะครับ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่มีคนเขาถ่ายคลิปถ่ายภาพเอาไว้ได้ ไฟลุกแรงไหมนะ โอ้เอม เข้ามาเลยวะ ทำไมไม่เรียกคนเลยไฟไหม้แล้วไปจุดจุดยิงก่อนยิงแกล้งหรือยังนี่
หนึ่งเห็นภาพแล้วน่ากลัว ทั้งไฟทั้งควันนะครับ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ด้วยเวลารวดเร็ว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ควบคุมเพลิงไว้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับนี่ฮะช่วงนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายหน่อยนะครับ
ควันเยอะด้วยนะครับหลังเกิดเหตุทางสอนอห้วยขวางนะครับ
ก็ประสานรถดับเพลิงเข้ามารองับเหตุนะครับ
ต้นเพลิงเนี่ยมาจากร้านปิ้งย่างนะครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาสามสิบนาทีควบคุมเพลิงได้นะครับ

คนที่เขามาที่ห้างมานั่งกินข้าวมาซื้อของเขาก็แตกตื่นกันหมดแหละอ่า
ก็ต้องออกมาข้างนอกกันนะครับ สัก สี่โมงสี่สิบนะฮะก็ควบคุมเพลิงได้นะครับ
ก็ยังเร่งระบายควันกันอยู่นะฮะหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้
พนักงานร้านอาหารคนหนึ่งที่ทำงานติดกับร้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เป็นต้นเพลิง
บอกว่าตอนนั้นเขากำลังเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าอยู่
สังเกตเห็นไฟลุกไหม้ที่บริเวณใต้โต๊ะของร้านที่เป็นต้นเพลิงเป็นร้านปิ้งย่าง
แล้วมันก็ลุกลามไปติดปล่องดูดอากาศอย่างรวดเร็วนะครับเป็นปล่องควันนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นไฟลามไปเร็วมากหลายคนตกใจก็วิ่งหนีตายกันจ้าละวัน
น่าจะเป็นที่เตาถ่านของเขามันลุกขึ้นมาแล้วตรงข้างบนมันเป็นพัดลมพอดีอะค่ะมันก็เลยเป่าขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนคนกำลังปิ้งอะไรอยู่สักอย่างแล้ว
น่าจะมีร้านใช่น่าจะมีคนด้วยเพราะว่าไฟมันลุกออกมาจากตรงโต๊ะที่ว่า คนน่าจะนั่งอยู่ประมาณนั้น
มันจะขึ้นอยู่ตรงที่โต๊ะนั้นก่อนค่ะแล้วพอไม่เกินสองนาทีมันก็มืดไปหมดแล้วค่ะมีแต่ควันไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ
กรี๊ดเขาคือวิ่งหนีกันอย่างเดียวเพราะมันเป็นควันมืดหมดเลยค่ะตอนนั้นมันมองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ค่ะ ชั้นสามชั้นสี่ชั้นอื่น
ก็จะไปพวกสินค้าคอมพิวเตอร์ไอทีโทรศัพท์มือถือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ คนที่เขานั่งกินอาหารอยู่ก็มีเยอะ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปเจอคนหนึ่งคุณเขียนมาสอน ค่ะ
เขานั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านที่เกิดเหตุ
พอเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็ต้องวิ่งหนีกันก่อน

พอเจ้าหน้าที่ระงับเพลิงเสร็จนี่ฮะ เขาเดินกลับมาครับ
กลับมาที่ร้านที่นั่งกินในตอนแรกซึ่งร้านนั้นเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เพื่อมาจ่ายเงินค่ะอ่าเพราะว่าตอนไปก็ไม่ได้จ่ายเงินกัน
หนีก่อนเอาตัวรอดก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ถูกต้อง
เขาบอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวบรรดาพนักงานที่ร้านต้องมารับผิดชอบค่าอาหารแทน

แต่ว่าทางร้านเขาบอกไม่เป็นไรฮะก็ไหนว่ามันเป็นมันเป็นเห็ด
วุ่นวายฉุกเฉินนะฮะทางร้านเขาก็ไม่คิดสตางค์ ค่ะ
มีพี่ผู้ชายฝั่งตรงข้ามเหมือนเขาเห็นมั้ง
เขาก็ตะโกนขึ้นมาแบบคือฟังไม่ได้สับเลยอะ
แล้วเราก็หันไปดูนึกว่าแบบเขามีเรื่องกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เห็นควันขโมงแล้วแบบควันเยอะมากอะ
แล้วก็เลยแบบตกใจเออรีบเอาของออกมาอะไรอย่างนี้
แล้วก็กลายเป็นว่าเห็นแบบเป็นไฟลุกแบบ เยอะเลยอะ
แล้วก็โดนสายไฟแบบมันมีไฟแบบเหมือนสะเก็ดไฟแล้วอะ
คือแฟนเขาก็แบบไม่ได้ตกใจไง
เขาบอกว่าเออแบบเหมือนมีคนเอาไอ้เคมีมาฉีดแล้ว

แต่ว่าเหมือนตอนฉีดคือไฟมันยังลุกอยู่เลย
เหมือนจะแบบเหมือนจะยิ่งไปกันใหญ่แล้วแบบควันมันยิ่งเยอะอะ
แล้วเขาก็แบบน้องตอนแรกน้องเขาก็แบบให้ปิดร้านก่อน
เพิ่งให้ลูกค้าออกไปก่อนอะไรอย่างนี้
แต่นี่บอกว่าเออออกไปเถอะเดี๋ยวค่อยมาอันนี้กว่าก็คือวิ่งออกมาเลยอะ

นึกว่าต้องแบบจ่ายตังค์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบกลัวน้องเขาต้องรับผิดชอบ
ต้องชื่นชมนะน้ำจิตน้ำใจใช่ไหมฮะ
จริงอ่าเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่คุมเพลิงได้หมดแล้วนะครับ
ก็รอให้ชุดพิสูจน์หลักฐานจะมาตรวจสอบหาสาเหตุ
อย่างชัดเจนว่าเกิดจากอะไรนะครับ
ส่วนทางห้างพรุ่งนี้เปิดตามปกตินะฮะ
เพราะที่เกิดเหตุก็เป็นแค่จุดของร้านที่มีปล่องควันระบายอากาศนะครับ
อาจจะดูเหมือนกับสภาพโอ้โหไหม้เยอะควันเยอะแต่ว่าก็เป็นร้านร้านหนึ่งนะฮะ อ่า ค่ะ มาดู